คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้ครับ

ปรากฏว่าโอ้โหสักพักหนึ่ง
มีจอมส่องจอมลอดจอมสอด

แล้วก็หลังจากนั้นมีภาพจับได้
ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องน้ำหญิง

ค่ะ ไม่ถ่ายไม่ถ่าย แต่จังหวะ

อ๋อหนูว่าพี่
ห้องน้ำผิด
นี่แหละฮะ

แต่ผู้ชายเสื้อเขียวโผล่ออกมา
นี่คนเขาดักรอถ่ายอยู่นะ

แล้วก็แอคติ้งโอ๊ยผมปวดท้องเข้าห้องน้ำผิด

นี่แหละฮะผู้ชายเสื้อเขียวนะฮะกางเกงยีนขาสั้นนะ
เดินออกมาจากห้องน้ำหญิงสภาพนี้

แล้วก็เดินย้อนกลับไปด้านหลังห้องน้ำหญิง

แล้วก็รีบไปขึ้นรถบรรทุกตู้แช่
ขับเร่งเครื่องออกจากปั๊มไปอย่างรวดเร็วบื้นไปเลยเนี่ยนะฮะ
ซึ่งสามารถที่จะบันทึกภาพเหตุการณ์ทั้งหมดได้
บันทึกทะเบียนรถไว้ชัดเจน

คุณฟังเขากล่าวอ้างแบบนั้นคุณเชื่อไหม

อะไรนะจ้ะ เอาเลยจ้ะจะพูดไงก็ช่างจ้ะนะฮะ เอาเลยจ้ะ
แต่ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับนางสาวบีผู้เสียหาย
คนที่ถูกผู้ชายคนนี้ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ย
แอบสอดแอบส่องแอบลอดเข้ามาเพื่อจะถ่ายคลิปเธอนะครับ
ให้สัมภาษณ์ผ่านวีดีโอคอลกับทีมข่าวของเราบอกว่า
กำลังเข้าห้องน้ำปั๊มทำธุระส่วนตัว
ไม่ได้สังเกตหรอกว่าข้างห้องมีคนอยู่หรือเปล่า
กระทั่งจู่ก็เห็นมือคนถือโทรศัพท์
ค่อยสอดเข้ามาทางใต้ผนังกั้นห้องน้ำ
ตอนนั้นตกใจมากตอนแรกคิดว่าคงไม่ใช่มั้งคงไม่ใช่มั้ง
แต่ปรากฏว่าเห็นชัดเจนว่าโทรศัพท์โผล่มารอบสองรอบคุณ
ไม่ได้โผล่มารอบเดียวมั่นใจว่าข้างห้องเนี่ยโรคจิตแน่นะครับ
ก็เลยรีบออกจากห้องน้ำมาก่อนเพื่อมาอะไรมาดักครับ
มาบอกคนอื่นแถวห้องน้ำนี้บอกพี่หนูโดนโรคจิตถ่ายคลิป
และเธอก็เลยมาดักอยู่ตรงนี้เพื่อจะถ่ายคลิปโรคจิตนั้น
อันนี้เธอก็บอกคนอื่นนะครับทีนี้เธอบอกแบบนี้ครับ
เธอบอกว่า เนี่ย ตอนที่ เห็นรอบแรกนะ ว่าอีกข้างห้องเนี่ย
สอดมือลงมาแล้วเอามือถือออกมาส่อง
เธอก็แอบก้มลงไปดูเหมือนกันว่าข้างห้องเป็นใคร
ปรากฏว่ามองไปมองมาเอ้าขนนักแข้งนี่นะ
ผู้ชายผู้ชายขนหน้าแข้งด้วยแล้วก็เหมือนถกกางเกงลงข้างล่างแล้วนะฮะ
ทีนี้ครับก็เลยต้องรีบออกมาจากห้องน้ำเลยนะฮะฟังเสียงเธอเล่าหน่อยครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วแล้วก็หายแล้วก็หายไปเลยอะค่ะ คืออย่างเงี้ย

แล้วก็พอหายไปปุ๊บเราก็พยายามมีสติมองอีกทีนึงอะค่ะว่า

ใช่หรือเปล่าค่ะแต่คือก็ไม่เห็นตอนนั้นก็ไม่เห็นแล้ว
แต่พอกำลังจะออกจากห้องน้ำเริ่มเห็นถังขยะขยับอะ

มันมีถังขยะตั้งอยู่แบบนี้ค่ะ ใช่แล้วคือเหมือนกับแบบอย่างเงี้ยแล้วก็คือหายไปอะค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ

หนูออกมาแล้ว แล้วก็คือก็มาบอกบอกกับเพื่อนที่เขาเดินมาพอดีอะ
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อคำผู้ชายคนนั้นหรอกว่าเข้าห้องน้ำผิด

เข้าผิดแต่ว่าจิตไม่ปกติในการยื่นมือถือ
จะมาถ่ายคลิปเธอเนี่ยมันไม่ใช่แล้วล่ะนะครับ
คือล่าสุดเนี่ยตำรวจสพโพแก้วในพื้นที่ของพุทธมณฑลเนี่ยนะครับ
ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างจนรู้ตัวชายคนนี้แล้วนะฮะ
ก่อนจะนำตัวมาสอบสวน
เบื้องต้นนะครับเป็นคนขับรถของบริษัทแห่งหนึ่งในเขตทวีวัฒนา
แล้วก็ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะฮะ

ก่อความเดือดร้อนรำคาญและกระทำอาณาจารย์
ก่อนเตรียมส่งตัวฝากขังวันนี้ด้วยนะฮะ

ก็เป็นปั๊มแห่งหนึ่งย่านทวีวัฒนาพุทธมนตรสายสี่
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ